พิธีอัญเชิญต้นตะเคียนทองยักษ์
เขาบอกงานนี้มีชาวบ้านเกิดอาการแบบแปลกประหลาดด้วยนะคะ
ตามมาค่ะตามชาวบ้านกว่าสองร้อยคน
เขากำลังจุดทูบจุดเทียนถวายอาหารคาวอาหารหวาน
ทำพิธีอันเชิญต้นตะเคียนทองยักษ์
ยักษ์จริงคุณความยาวของตะเคียนเนี่ยประมาณ

เมตร ใช่ยาวมากนะขนาดเนี่ยสามคนโอบอะค่ะคุณ สี่สิบเมตร
ถูกพบในร่องน้ำซำแคนท้ายหมู่บ้านปากโป้งตะมนปากหมันอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
แล้วก็เมื่อกี้นี่เห็นไหมตีมง มง
มงเท่งมงเท่งมงเท่งมงมงเท่งมงเท่ง
ได้ลำกองยาวแก้บน เขาตี คล้องเพื่อเปิดทางให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ อ๋อ แต่ความความฝันแรกก็ คือ
โอ้สาธุ สาธุจ้าจากนั้นนะคะคุณขามีหญิงสาวในหมู่บ้านได้เข้าร่างทรงเจ้าแม่ทิพย์สุดา
แล้วมีอาการแปลกแบบนี้เลยร้องไห้ดีใจมีคนนำต้นตะเคียนทองไปเก็บไว้บูชา
แล้วก็บอกอีกว่าโอ้โหรอวันนี้มานานแล้วจากนั้นไม่นานร่างทรงคนนี้ก็เป็นลมล้มฟุบไปเลย
มาแค่นี้มาบอกแค่ว่าดีใจมาก
คุณวิเชียนวันทองสุกมรรคนายกวัดโพศีบ้านปากโป้งก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อประมาณ หกถึงเจ็ด ปีก่อนเนี่ยนะคะต้นตะเคียนทองต้นนี้ตั้งอยู่ในป่า
แล้วพอเกิดไฟป่าต้นตะเคียนเนี่ยล้มลงมาค่ะ
พอชาวบ้านทราบข่าวก็เดินทางมาดูแล้วก็นำดอกไม้ข้าวตอกมาโปรยที่ลำต้น
และก็ได้เห็นเป็นตัวเลขอะไรต่างอย่างนี้นะเขาว่ากันนะ
ปรากฏออกมาโอ้กี่ตัวก็ไม่รู้อันนี้แล้วแต่ความเชื่อและวิจารณญาณและสายตาและคำบอกกล่าวบอกเล่าเลย
เพื่อให้ชาวบ้านสักการะบูชาตามความเชื่อต่อไป
เรานิ่งสงบเลยนะ เรามีความเชื่อจริงเลยนะ
คือทุกคนแบบฮะอย่างนี้เลยใช่
แต่ว่า เราทำจริง เรื่องเล่นๆเราจริงจังเสมอ เราเชื่อจริงจัง